คุณผู้ชมครับมาดูกรณีที่โลกโซเชียลมีการพูดถึง
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียว
กรณีที่ทหารอากาศเนี่ยนะครับ
ขับรถฝ่าไฟแดงแล้วไปชนมอเตอร์ไซค์ของ
นักศึกษาผู้หญิงเธอซ้อนสามกันมา
เสียชีวิตทันทีสองศพครับ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน

เรียกร้องในโลกออนไลน์บอกว่า
ขอให้ประชาชนช่วยกันจับตาคดีนี้หน่อย

แต่ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปชมวินาทีที่เกิดเหตุกันก่อนฮะ โอ้เรียบร้อย เมเมื่อกี้บอกแล้วบอกแล้ว
มาณร้อยสี่สิบสัมภาษณ์ น่าจะเขาเป็น
วจนะคนนี้นะครับ

ครับ เมาครับไม่ได้เมา เมาป่ะครับ

พี่ขับมาได้ไงนี่ร้อยสี่นี่ไฟแดงเมื่อกี้นี่
คำที่เป็นข่าวในคลิปนี้ที่เกิดขึ้นจริงคือ
น้องคนหนึ่งแขนขาดทีเดียวฮะ

ฝ่าไฟแดงไหมเถียงบอกไม่ได้ฝ่า
ส่วนที่บอกเป็นตำรวจจริงไม่ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นทหารอากาศยศพันจ่าอากาศเอกครับ
ซึ่งยืนยันบอกไม่ได้เมาแล้วเขาก็ไม่ได้ฝ่าไฟแดง
อย่างที่คนถ่ายคลิปตั้งข้อสังเกตเอาไว้
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นที่กลางสี่แยกบ้านธาตุอำเภอเมือง
จังหวัดสกลนครครับช่วงตีหนึ่งกว่าของสามเมษายนที่ผ่านมา
ทหารอากาศยศพันธาอากาศเอกเนี่ยขับรถเก๋งสีขาว
ขับมาด้วยความเร็วเลยฮะดูในภาพก็เห็นว่าเร็วแค่ไหน
แล้วก็ชนเข้าอย่างจังกับรถของจักรยานยนต์
นักศึกษาผู้หญิงสามคนซ้อนสามกันมาชนแล้ว
นักศึกษาสองคนเสียชีวิตทันทีครับ
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวนัทพรและนางสาวกัญญารัฐ
ทั้งคู่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากัน
แล้วมีอีกท่านหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชื่อนางสาวจันจิลาก็อายุยี่สิบเอ็ดปีเหมือนกัน

กับญาติของนางสาวกัญญารัฐหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปเชิญดวงวิญญาณของน้อง
ในจุดเกิดเหตุท่ามกลางความโศกเศร้า
แล้วก็เสียงร้องไห้ร่ำไห้ระงมกันตลอดเวลาคุณผู้ชม
นี่ครับนะฮะแม่ของนางสาวกัญญารัฐบอกว่า
ตอนนี้ครอบครัวทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกสาวในครั้งนี้
เพราะลูกสาวเป็นความหวังของครอบครัว
กำลังจะเรียนจบมหาวิทยาลัยราชพัฒนสกลนครในปีนี้
แต่มาด่วนจากไปก่อนเวลาอันควร
ซึ่งแหมอุตส่าห์ฝากหวังเอาไว้ว่าลูกจบแล้วจะทำมาหากินเลี้ยง
คุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้นะส่งเสียกันมา
ซึ่งตอนนี้คู่กรณีก็ยังไม่เคยมาพูดคุยหรือว่าเจอหน้ากันเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ทางครอบครัวจะยังไม่เผาศพจนกว่าจะออกมารับผิดชอบ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฝากไปถึงคนขับรถเก่งคันนั้นด้วย
เรื่องนี้มีการวิจารณ์อย่างหนักในโซเชียลเนื่องจากอะไร
พยานที่เห็นเหตุการณ์และเพื่อนของผู้ตายเนี่ย
ต้องการจะเรียกร้องให้สังคมจับจ้องคดีนี้หน่อย
เพราะอะไรคนที่ขับรถเนี่ยที่บอกว่าทหารเนี่ยไม่ยอมมาให้ปากคำแล้วก็ไม่ให้ตรวจวัดปริมาณ
แอลกอฮอล์ด้วย นี่ไงแต่ขอจ่ายเงินเพียง ห้าพัน บาทเป็นค่าทำศพเท่านั้น
ทำให้พันธุ์ตำรวจเอกพุทธินันอำพันธ์ภูมิกับการสพเมืองสกลนคร
ต้องแถลงด่วนสองทุ่มเมื่อวานที่ผ่านมา
ภูมิกับชี้แจงแบบนี้ว่าหลังจากเกิดเหตุก็ได้รับแจ้ง
จากพนักงานสอบสวนที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ทันที
แล้วก็เชิญตัวคนขับรถก็คือพันธาอากาศเอกธีรศักดิ์อายุสี่สิบเก้าปีคนนี้เนี่ย
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

คุณผู้ชมย้อนกลับไปคิดตามภาพตอนแรกที่เห็น
เขาบอกว่าผลการเป่าแอลกอฮอลมีเพียงแค่ ยี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ก็ถือไม่ผิดในข้อหาเมาแล้วขับ
ไปฟังเสียงท่านแถลงนิดหนึ่งนะฮะ
ก็ฝากทาง พี่น้องประชาชนนะครับ
ขอให้ส่งคลิปนั้นมาเป็นพยาหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนด้วย
ได้ไปถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับพนักงานสอบสวนได้รวบรวม
ยานหลักฐานนะครับ ก็ร่วมกับแพทย์ประจำโรงพยาบาลทำการชันสูตรพลิกศพนะครับ แล้วก็ได้นำผู้ขับรถยนต์คันเกิดเหตุนะครับ มาตรวจวัด
โอเคแล้วมันไม่เกินหรอกครับท่านแต่รถเก่งคันนี้ชนคนตายนะครับ
นักข่าวถามว่าท่านทำไมถึงยังไม่มีการแจ้งข้อหาคนขับรถเก่งคันนั้นซะล่ะ

ท่านบอกว่ามันต้องรอหลักฐานก่อนนะฮะส่วนเรื่องของการรับผิดชอบคู่กรณีเนี่ย
ท่านผู้กำกับเองก็ชี้แจงว่าเป็นสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายที่จะเรียกร้องค่าเสียหายกันนะ
ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็ต้องดำเนินการอยู่แล้ว
หากตกลงกันไม่ได้ก็สามารถใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องกันต่อไป
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถเก๋งแต่อย่างใด
เพราะรอการรวบรวมหลักฐานอยู่นะครับ
แต่ครอบครัวเขาสูญเสียลูกสาวไปแล้วไงสองคนไง